อึ้งขายยาดมเชื้อโควิดจงใจให้ติดหวังเงินประกัน

เรามาถึงจุดจุดนี้กันแล้ว
ฉีกทุกกฎของเรื่องประกันชีวิตประเทศ นี้ โอ้โห

มีคลิปให้ดูด้วยแต่เดี๋ยวรอดูนะคะ
เราตรวจสอบอยู่ว่าเป็นเรื่องโจ๊กหรือเป็นเรื่องจริง

แม้เรื่องนี้มันเศร้าเหลือเกินแต่ว่าเราก็ต้องอ่านนะคะ
สาวท้องท้องได้เจ็ดเดือนแล้วนะ
กับสามีติดโควิดแต่เขาอยู่กันในแฟลตย่านห้วยขวางค่ะ

แล้วมีสมาชิกคนอื่นผัวเมียเขาติดมีลูกในท้องด้วย
เขาบอกว่ากลัวคนที่อยู่ในห้องเดียวกันติด
เขาใช้ชีวิตยังไงคะในรถเก๋งคันนี้ค่ะ

ต้องมานอนในรถเก๋งคันนี้เพื่อแยกตัวออกมา
เพราะเป็นห่วงเพราะกังวลว่าเดี๋ยว
คนอื่นที่อยู่ในห้องเล็กด้วยกันเนี่ย

นี่คุณผู้ชมเป็นเรื่องราวนะคะที่เกิดขึ้นค่ะ

จอดอยู่ที่แฟลต์แห่งหนึ่งย่านห้วยขวางนะคะ
แล้วข้างในมีผู้หญิงสาว
ท้องได้ประมาณเจ็ดเดือนคือท้องแก่แล้วนะ

เขาบอกว่าเขาเป็นเส้นเล็กเส้นไม่ใหญ่

เขาก็เลยรวมกลุ่มกันใช้ชื่อว่าเส้นได้

ที่เขาพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะคะ
ตอนนี้เขาบอกว่าเอาข้าวกล่องไปให้สองสามีภรรยา
และระหว่างรอประสานหาโรงพยาบาล
ก็ตอนนี้พยายามดูแลทั้งสองคนอย่างเต็มที่
ทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปพูดคุย
กับคุณผู้หญิงท้องแก่ท่านนี้
ชื่อว่านางสาวนัทฮาไทยอายุสามสิบปี

เธอกักตัวในรถเก๋งมาแล้วสี่วัน
เพราะกลัวว่าไอ้เชื้อที่อยู่ในตัวเธอ
จะไปติดลูกวัยหนึ่งขวบสองเดือน
กับแม่แล้วก็น้องสาวที่อยู่ร่วมกันในแฟลตแห่งนั้น
สามีของเธอก็ติดโควิดด้วย

ตอนนี้รู้ผลว่าติดโควิดมาแล้ว แปดถึงเก้า วันนะคะ
ช่วงแรกเนี่ยอาศัยกักตัวอยู่ที่ห้องเก็บของของตลาดแถวดินแดง

ก่อนที่จะย้ายเข้ามาอยู่ในรถเก๋งคันนี้ค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่มีความพยายามในการช่วยเหลือตัวเองนะ
เธอบอกว่าเธอช่วยตัวเองทุกวิถีทางแล้วค่ะ

ที่เขาบอกว่าโทรไปแล้วเดี๋ยวจะมีคนมารับตัวนะ
ปรากฏว่าโทรไปแล้วพนักงานเจ้าหน้าที่รับสายรับเรื่อง

ผลัดวันประกันพรุ่งเนี่ยจนตอนนี้เธอ

ทีนี้ทางกลุ่มเส้นได้ก็แจ้งมาบอกว่าตอนนี้กำลังประสาน
เพื่อรับเธอไปอยู่โรงพยาบาลสนามบุษราคำ
แต่ทางสามีชาวลาวตอนนี้ยังไม่แน่ชัดว่า

เธอเป็นสามีเธอเนี่ยไม่ใช่แรงงานในระบบ

แล้วก็บัตรทำงานก็หมดอายุแล้วด้วย

ตอนนี้อย่าไปอะไรแบบนี้เลยนะคะ
คือนิรโทษไปก่อนไอ้พวกแบบนี้นะ

ไม่งั้นแล้วคือประเทศไทยมันก็ไม่ปราศจากกับโรคโควิดสักทีนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทีนี้อันนี้น่าจะเป็นข่าว
ที่ทำให้ท่านกังวลใจ
เพราะล่าสุดสี่ทุ่มที่ผ่านมาทางกลุ่มเส้นได้
เขากลับไปหาสองสามีภรรยาที่รถเก่งคันดังกล่าวอีกครั้ง

ไปแล้วค่ะทั้งสองสามีภรรยานะคะ

บอกว่ารถเก๋งคันนี้ขับออกไปตั้งแต่ช่วงห้าโมงเย็น
และทางกลุ่มเส้นได้พยายามโทรศัพท์ติดต่อไป
ปรากฏว่าทั้งสองคนไม่รับโทรศัพท์แล้ว

ไม่ทราบชะตากรรมแล้วค่ะ
เมื่อกี้พอจะเห็นในภาพในภาพประกอบ

เพื่อที่จะให้คนเขาช่วยกันดูช่วยกันตาม

พอจะเห็นไหมไม่เห็นเลยแม่

จากแฟลต์ดินแดงที่ลงมากางเต็นท์
จนถึงเมื่อวานที่คุณป้าท่านหนึ่ง
หน้าสอนอนางเลิ้ง นี่อันนี้ อ่า
หวังใจว่าจะไม่มีแบบนี้ออกมานอนข้างนอกอีก
หวังใจว่า เพราะว่าความเป็นจริงเป็นยังไงก็ตอบยากเหลือเกิน

คุณผู้ชมครับไปดูคนในวงการบันเทิง
โกติอารามบอยเป็นคนบันเทิงคนล่าสุด
ที่บอกว่าเขาติดโควิดสิบเก้าฮะ
โกติหรือว่านายเจริญพรอ่อนละไม้นะครับ

หลังจากได้รับผลยืนยันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาครับ
โกติบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
แม้จะพยายามกักตัวอยู่แต่ในสวนของเขานะ
แล้วก็ออกไปเฉพาะสถานที่ที่จำเป็นจำเป็น
ต้องไปอัดรายการอะไรแบบนี้เท่านั้น
ไทม์ไลน์ย้อนหลังของโกตินะครับ
จาก ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายนเนี่ย
ที่เขาไลฟ์สดบ่อยๆผมก็เข้าไปดูบ่อยเหมือนกันนะครับ ครับ
มีวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี่แหละที่ไปร่วม
อันนี้สิอันนี้สิไปร่วมวิเคราะห์ฟุตบอลยูโร
เช้าวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนไปวัดห้วยด้วนที่นครสวรรค์
ช่วงบ่ายไปวัดตึกที่ชัยนาธ แล้วเข้าไปสวอปเทสนะครับ
ผลออกมาตอนนั้นนะ วันต่อมาเนี่ยเป็นลบ
ก็เข้าอัดรายการครัวคุณต๋อย
จากนั้นค่ำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน
ทราบว่ามีทีมงานติดเชื้อโควิด
จึงเริ่มกักตัวและยกเลิกงานทุกอย่างทันที
ระหว่างกักตัวเริ่มมีไข้แล้วไม่สบาย
จึงไปตรวจซ้ำและรู้ผลวันที่ยี่สิบเก้า
มิถุนายนนั่นแหละว่าติดโควิดสิบเก้า
สำหรับผู้ที่อยู่ในไทม์ไลน์กับโกตินะครับ
ก็เข้าไปตรวจหาเชื้อ
แล้วก็รอฟังผลกันอยู่
โอ้โหมีแต่คนดังท่านเลยโค้ชเตี้ย
โค้ชเตี้ย พี่บิ๊กจ๊ะงี้ โอ้โหเนี่ยครับ
คือทุกคนเนี่ยผลตรวจออกมาเป็นลบทั้งหมดฮะ

เช่นเดียวกับคุณแม่ดาวเรืองนะครับ
คุณแม่ของคุณโกติที่ปลอดภัยดี

แล้วก็ปกติก็คุณแม่ไม่ได้อยู่กับคุณโกติอยู่แล้วนะฮะ
ทั้งนี้โกติเนี่ยเพิ่งไปฉีดวัคซีน
ขณะที่นางเอกสาวแต้วณฐพรเตมีรักนะครับ

นี่นะสินี่แหละเป็นสตอรี่ไอจีของเธอ
ที่สาวแต้วลงภาพจูงน้องหมาไปเดินเล่นในหมู่บ้าน
ทั้งที่อยู่ในระยะกักตัวเพื่อสังเกตอาการ นี่ไง
ชาวเน็ตก็มาบอกว่ากากตัวเนี่ยมันต้องอยู่บ้านไหมอะ

จะเสี่ยงสูงหรือจะเสี่ยงต่ำก็ตาม

แต่หลายคนก็บอกคลิปเก่าหรือเปล่า
ช่วงนี้ไม่มีรูปจะลงเลยเอาคลิปเก่ามาลงหรือเปล่า
อ้าวแต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวรอสาวแต้วออกมาชี้แจงครับ
ครับ ค่ะแล้วก็เห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยเธอบอกว่า
คุณแม่เองก็ดุเธอเหมือนกันนะที่เอาคลิปนี้ไปลง
ขยับต่อไปดูเรื่องของสถานการณ์โควิดที่ร้อนแรงนะฮะ

ว่าใครเป็นคนโต้โผนะฮะไปไปมาลุงป้อมออกมาโต้
เรื่องนี้แล้วแล้วมีคำว่าเวอะเวอะวะวะ
เกิดขึ้นด้วยฮะโต้โผคือใคร
โต้โผเนี่ยคือคุณประภาวีเหมทัศน์
โต้โผเลยแล้วบอกไม่ได้เล่นนะ
อันนี้เรื่องจริงและทำจริง ตอนนี้มี คนร่วมในทำจริง
ขบวนที่ว่านี้ไม่น้อยกว่าสองร้อยราย

ที่เขาบอกต้องทำเพราะมันเกินทนแล้ว
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาอยู่ดีๆจะมาสั่งปิดร้านห้ามกินข้าวในร้าน
โอ้โหเจ๊ง ไม่เกี่ยวฮะ ไม่เกี่ยวกับการเมืองใช่ไหม
เขาเป็นนักธุรกิจเขาทำมาหากิน ไม่รู้จะทำยังไง อ่า
ตอนนี้มันทำมาหากินไม่ไหวแล้วดังนั้นจึงได้ผุด
แฮชแท็กนี้ขึ้นมากูจะเปิด
มึงจะทำไมอันนี้ผมอ่านตามข้อความที่ว่านั้นนะ ไป ครับ
ไปมาเนี่ยคุณประภาวีบอกต้องเดินหน้า
ลุยต่อฟังเสียงคุณประภาวีฮะ ค่ะ
ไม่มีเวไหนอีกแล้วที่จะทำให้คุณรอดได้
นอกจากการที่ไม่ต้องไปฟังมัน

เอาง่ายเราเป็นกระทรวงพาณิชย์
หรืออะไรก็ตามที่มีโอกาสมีอำนาจในการไปปกป้องเขาได้

แต่เราเป็นประชาชนธรรมดาเรารับผิดชอบแทนเขาไม่ได้
เพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้าร่วมแคมเปญ
ต้องรับความเสี่ยงด้วยตัวเอง
แต่อย่างที่บอกคือเรามีข้อมูลสองสามร้อยล้านจริง
แต่เราไม่เคยคิดจะเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้
จนกว่าวันหนึ่งที่มันรู้สึกว่าแข็งแรงพอ

ส่งข้อมูลเหล่านี้ให้คนที่พร้อมจะไปกินในพื้นที่นั้นๆ ลุยเดินต่ออารยะขัดขืนแล้ว ไหนอะเปิดเมื่อไหร่อะเปิดร้านเมื่อไหร่เร็วๆนี้เปิดร้านอย่างแน่นอนห้ามตรงไหนห้ามโอ้โห
อะไรจะทำทั้งหมดเลยประกาศเอาไว้เรียบร้อยเป็นการเบื้องต้นนะครับ แต่ก็มีอีกมากไม่เอาอะไม่อยากทำแบบนี้ ไม่เห็นด้วยกับท่าทีของคุณประภา ค่ะอืมอืม
วีนะครับอย่างร้านอาหารย่านสะพาน

ไม่อยากฝืนกฎหมายเพราะเวลาโดนแล้ว

มันก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะออกมาคือคู่ขนานกันเลย ใช่ฮะ

เสียงก็เลยแตกออกเป็นเสี่ยงแบบนี้นะครับ
ดังนั้นคือผู้ประกอบการเขาไม่อยากจะไปขัดคำสั่งรัฐบาลหรอก
แต่ลุงลุงไหนสองลุงสามลุงเนี่ยต้องช่วยเหลือผู้ประกอบการอย่างจริงจังครับ

ช่วยแสดงความเห็นกูจะเปิดมึงจะทำไม

อะไรอะช่วยหมดทุกอย่างแล้วจะเอาอะไรอีก
วะวะวะหรือวะ วะ วะอย่างนี้ด้วย โว โว
อ่านตัวอย่างที่หน้าจอทีวีไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่
ฟังด้วย หูท่านเองฮะเอ้ย
รัฐบาลได้ช่วยทุกอย่างนะ

ช่วยทั้งคนที่กรรมกรทั้งหมดทั้งคนขนาดคนทำงานทั้งหมดนะ
ทุกส่วน รัฐบาลออกมาใช่ไหม

รัฐบาลช่วย

ลุงป้อมเดี๋ยวมาผิดคอนเซ็ปต์นะวันนี้เนี่ย
ทำไมอะ ปกติยังไง พูดเกินสองคำ ปกติพูดแค่ว่าไม่รู้ เออ
แค่นั้นเอง แต่วันนี้พูดเมื่อวานนี้ เออ
พูดค่อนข้างที่จะเต็มเม็ดเต็มหน่วยพอสมควร
หลังจากลุงป้อมจะเอาอะไรอีกพอโวะออกมาเนี่ย
คุณประภาวีออกมาอีกรอบนึงแล้วบอกเนี่ย

แล้วจะมาช่วย สองพัน สามพัน แล้วจะทำไมวะ

คำนี้กลายเป็นคำร้อนแรงในขณะนี้นะฮะ ค่ะ
พี่เล็กวาสนานาน่วมแกก็เลยช่วยเฉลยหน่อย
ว่าเป็นเพราะอะไรลุงป้อมก็เป็นคนบอกเอง

ก็เลยจะให้ตอบไงไม่รู้จะตอบว่ารู้ได้ไงนะฮะ
เดี๋ยวฟังเสียงตอนที่ลุงป้อมบอกไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้นี่รู้สึก ไม่รู้เลยว่า เดี๋ยวหาว่าผมไม่รู้อีก เวลาโดนหาโดนว่าไม่รู้ไม่รู้นี่รู้สึกยังไงบ้าง เวลา ผมก็ไม่รู้จริงๆผมจะบอกรู้จริงๆผมจะบอก

แต่หลายท่านวิเคราะห์แล้วว่านี่คือการการสื่อสารขั้นสูง
คือเรารู้เต็มอกแต่เราจะบังคับหัวใจเรายังไง
ที่บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ได้ต้องหัวใจขั้นสูงเหมือนกัน

ในอดีตมีบิ๊กจิ๋วก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ทำได้เหมือนกัน อ่าใช่
เดินหนีนักข่าวตั้งแต่หลังตึกไทยคู่ฟ้า

มีเหรอคนระดับนี้จะไม่รู้สิ่งที่ถาม
แต่ท่านบังคับใจตัวเองได้ระดับนี้
ถึงดอกตอบว่าไม่รู้ไม่รู้
บางเรื่องเนี่ยไม่รู้จริงบางเรื่องไม่รู้ปลอม

อ่าจากนะจ๊ะสู่โวะนะคะ ครับ

ผมให้คุณทายว่าท่านนี้เป็นใคร

อาจจะมีลีลาไม่เหมือนกัน ครับ ใช่ครับ